แต่ช่วงนี้พาไปจับอะไรที่ลื่นไหลลื่นไหลกันดีกว่า

ต้องร้องเพลงไหมเดี๋ยวผมเล่าข่าวไปเดี๋ยวคุณค่อยร้องไป

จริงอยากจะร้องตอนนี้เพราะอยากเต้นด้วย

เพราะว่าจะไปให้ดูบรรยากาศก่อนนะครับ
เขาจับอะไรลื่นไหลขนาดไหนและสนุกสนานขนาดไหนไปดูกันครับ
ค่ะ
คุณผู้หญิงบอกคุณผู้หญิงบอกแหมลื่นกับปลาไหลนะเธอเนี่ย
ฉันจะใช้สนามนี้แหละเป็นที่ฝึก
ที่ทดลองฉันจับปลาไหลได้เยอะฉันไปจับเธอแน่นะเพราะสามีตัวดี
เป็นความแค้นส่วน
สำหรับชาวอำเภอควนกาหลงจังหวัดสตูล บอกว่าแม้อากาศจะร้อน แต่ก็ไม่หวั่น
กองเชียร์ที่อยู่ริมสระก็ส่งเสียงเชียร์กันอย่างสุดมันเลย
จับปลาไหลเราก็รู้อยู่ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ
จับในโครในเลนแบบนี้ก็ยากเข้าไปใหญ่เลยนะครับ
ซึ่งงานนี้องค์การปกครองส่วนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและภาคเอกชนจัดขึ้นนะครับ
โครงการประชารัฐอาสาลงแขกดำนาพัฒนาตามแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
เพื่อร่วมกันอนุรักษ์วิถีชีวิตแบบดั้งเดิมและการทำนาแบบปลอดสารพิษด้วยนะครับ
การจับปลาไหลนี้นะฮะก็ขังปลาไหลไว้ในนาแบบนี้กั้นเป็นคอกนะฮะกันปลาไหลมุดหนี
จากนั้นผู้เข้าแข่งขันกันนะฮะแบ่งเป็นสามประเภทก็ คือหนึ่งประเภทผู้นำท้องถิ่นก็ต้องมาจับด้วยอ่า ค่ะ
ผู้นำท้องถิ่นก็ต้องร่วมนะใช่นะครับประเภทชาวบ้านทั่วไปแล้วก็สามประเภทเด็ก
เด็กคงจับกันมันนะสนุกดีนะครับ
แต่ละคนก็จะมีกระบอกไม้ไผ่ติดตัวจับได้เท่าไหร่ก็ยัดเข้ากระบอกไม้ไผ่ไปเลยนะครับ
ง่ายนะ เขาบอกว่ากำหนดกติกานะห้านาทีใครจับได้มากที่สุดก็ชนะไป

ปลาไหลสิงใจ เธอสับเปลี่ยนเร็วนัก

หลายคน ว่า จนนับไม่ได้
ตัดตัดให้เห็นคุณสุภาษาเต้น อย่างกับปลาไหล
รักแทบตาย สุดท้ายหลุดมือ

ทำทำไมต้องให้ทำอะไรก็ต้องทำไม่เข้าใจตัวเอง ใช่ค่ะ กด subscribe ใน YouTube ด้วย ซิงเกิลเพิ่งออกเมื่อวานนี้ ไม่ใช่แล้วล่ะ ย้อนไปประ
มาณ ยี่สิบ ปีได้ ผมว่านะ อ่าประมาณ

โอ้โห แล้วร้องได้ยังไง
คือสมัยผมอยู่มหาลัยประมาณนั้น
ผมจำได้เพลงของพี่ทัศน์เนี่ยนะฮะเต้นกันสะบัดเลย